เมื่อวานนี้นะคะ วันแชมเปี้ยนชิพก็จัดขึ้นที่เวียดนามเป็นครั้งแรกนะคะ
และน้องโอไก่ย่างห้าดาวนักสู้ของไทยก็สามารถป้องกันแชมป์ไว้ได้ด้วยค่ะ
ศึกวันแชมเปี้ยนชิพนะคะ รายการ One Immortal Triumph ที่เมืองโฮจิมินห์ซิตี้ที่เวียดนามค่ะ
น้องโอกไก่ย่างห้าดาวนักชกขวัญใจชาวไทยนะคะอดีตแชมป์ลุมพินี
ยกแรกค่ะเป็นน้องโอที่แม้ว่าจะเสียเปรียบเรื่องสูงๆแต่ว่าอาศัยดักออกอาวุธ
ใส่เจลว่าวส่วนยกที่สองและสามเป็นเจลว่าวที่เดินหน้าเข้าหา
แต่ก็โดนน้องโอดักเตะด้วยซ้ายจนเริ่มมีอาการ
ยกที่สี่น้องโอเริ่มเป็นฝ่ายเดินเข้าหาค่ะ
แล้วก็ออกอาวุธจนสุดท้ายคู่แข่งตั้งตัวไม่ติด
ยกสุดท้ายนะคะเจอว่าวก็เป็นฝ่ายเดินเข้าหาอีกครั้ง
แต่ถูกน้องโอดักออกอาวุธใส่เช่นเดิม
ครบห้ายกกรรมการตัดสินให้น้องโอชนะคะแนน
อย่างไม่เป็นเอกฉันสองต่อหนึ่งเสียง
ป้องกันแชมป์วันมวยไทยไว้ได้เป็นสมัยที่สองค่ะ
โดยหลังจากจบไฟล์นี้น้องโอก็บอกว่าเป็นไฟล์ที่ยากนะคะ
เนื่องจากว่าคู่แข่งตัวสูงกว่าแล้วก็อายุน้อยกว่าเยอะ

ขอมอบแชมป์นี้ให้กับคนไทยและครอบครัวค่ะ
กดดันนิดนิดนึงครับเพราะว่าสามไฟต์หลังนี่ชกที่ไทยอย่างเดียวเลย
พอไฟล์นี้ออกมานอกสถานที่ก็กดดันนิดหนึ่ง
อนาคตก็คงทำหน้าที่ทุกไฟล์ให้เต็มที่
แล้วก็ดูแลสุขภาพดูแลร่างกายตัวเองให้เต็มที่
แล้วก็เอาไว้ป้องกันแชมป์ในไฟต์หน้าต่อไป
กุหลาบดำสจเปี๊ยกอุทัย
ปลายยกแรกนะคะเป็นกุหลาบที่ฮุกซ้ายใส่แซงโก้จนนับแปด
ยกสองสุดท้ายค่ะสองยกสุดท้ายนะคะกุหลาบดำก็ยังทำได้ดีกว่า
ครบสามยกกุหลาบดำก็เป็นฝ่ายชนะคะแนน

ที่ถูกยกเลิกไปเนื่องจากว่าอดัมน้อยคู่ชกของเสมาเพชรนั้นไม่ผ่านการตรวจร่างกายค่ะ